สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับเรามาติดตามเรื่องราวของกีฬากันโดยเฉพาะผลการแข่งขันนะครับ
แล้วก็สามารถคว้าแชมป์โดยเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นเล่นอย่างยอดเยี่ยม
เอาชนะทีมจากออสเตรเลียไปได้ขาดลอยครับ
ก็เป็นเกมที่น่าจะไม่ง่ายนะครับสำหรับทวนาเมนต์นี้
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มของแบงคอกนั้นก็อาจจะไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควร
แต่ว่ามาเจอกับทีมที่แข็งที่สุดเลยนะครับในรอบชิงถูกคู่ครับ
แต่ว่าอัศวินเมืองหลวงครับไล่ยิงคืนสามลูกจากปัญญพลพุ่มพิเศษจังหวะนี้แหละครับ
นาทีที่ ห้า ตามด้วยพีรพลสัตว์ซื่อครับนาที สิบหก
แล้วก็มุมัติอุสบานบูซานาทีสุดท้ายนะครับของพีเดแรก
ก็พลิกกลับมานำสามหนึ่งแล้วก็ลูกสวนครับ
ยิงสวนเข้าไปจากผู้รักษาประตูฮัสดีมักเชียวครับ
เก็บบอลได้ยิงสวนเลยครับนาทีสามสิบ
แล้วก็ได้เพิ่มอีกสามลูกครับจากสราวุธพลาพึกนาทีสามสิบ
พีรพลสัตว์ซื่อครับเพิ่มอีกลูกหนึ่งนาทีสามสิบสาม
แล้วก็ปัญญาบัวคำนะครับนาทีสามสิบ
คว้าแชมป์สมัยแรกในรายการนี้
แล้วก็ทำให้ตัวแทนนะครับสโมสรจากไทยเนี่ย
ยังคงคว้าแชมป์ได้ทั้งสี่ครั้งที่จัดการแข่งขันโดยก่อนหน้านี้
เป็นการท่าเรือครับที่ได้แชมป์มาสามสมัยติดต่อกัน
ไปดูผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันบ้างครับ
นครราชศรีมาเอาชนะชนะฮอนบิลไปหนึ่งต่อศูนย์

เอาชนะทางสุโขทัยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์